ออกแนวดราม่าดราม่าเป็นกำลังใจให้กับคนโน้นคนนี้อะไรแบบนี้
หลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยหมากเป็นอะไรหรือเปล่ามีดราม่าท้อแท้อะไรหรือไม่
งานนี้เจ้าตัวออกมาชี้แจงว่าที่โพสต์เนี่ยแค่อยากจะให้กำลังใจแฟน
ที่เข้ามาติดตามส่วนตัวไม่ได้มียาบ้าอะไรเลยนะแถมยังย้ำว่าชีวิตตอนนี้
แฮปปี้ดีก่อนจะอัปเดตเรื่องงานอย่างภาพยนตร์จอมขมังเวศ
เจ้าตัวรับบทบู๊เล่นจริงเจ็บจริงให้ได้ทราบกันด้วยค่ะ
แคปชั่นภาษาอังกฤษจริงเป็นคนชอบไม่ไม่จริงเป็นคนชอบ
อ่านแล้วก็ไปเจออะไรแบบนี้มาแคปมาจากที่อื่นที่เราไปเจอมา
แล้วก็เอามาลงเพื่อจะช่วยให้ใครได้เป็นกำลังใจ
ให้ใครได้บ้าง ไม่มีครับชีวิตมีความสุขมากเลย
ชอบฟังเพลงชอบฟังเพลงชอบฟังเนื้อหาที่เขาเขียน
อยากเปลี่ยนบทบาทมาเป็นนักร้องไหมคะ

บอยเป็นศิลปินแล้วก็ค่ายที่ชื่นชอบมากอยู่แล้วครับผม
ถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานหนักมากไม่ใช้สตันไม่ใช่สแตนอินเล่นเองทุกอย่าง
อยากให้คนที่ไปดูชื่นชอบเท่านั้นเองครับผมก็
ก็เป็นหนังบู๊ที่ผมคิดว่าเป็นมีความแปลกใหม่ น่าจะได้ชมกันปลายปีนี้
เอองานหนักขนาดนี้จะมีดรามงดราม่าอะไรล่ะคะคุณผู้ชมค่ะ

ปลายปีนี้จะได้ดูภาพยนตร์จอมขมังเวทของหนุ่มหมากที่บอกว่าเล่นจริงเจ็บจริงด้วย
ใช่ค่ะแต่บางทีคนเราเห็นคำคมก็อยากจะแชร์ไงรู้สึกบางทีก็ฟิลลิ่งนะจุดนั้น